เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ใจตรงกัน
ผู้หญิงขับกระบะจะแซงขวา
มอเตอร์ไซค์ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์
จะเลี้ยวขวาพอดี เอ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เอ้า
กันดิ โอ้โห เสียงดังสนั่นเลย
ใช่ภาพมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะพี่เบิร์ต

แต่เห็นความเร็วมาแบบเร็วมาแบบไว

อันนี้ซูมมันจะเห็นมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะ
เนี่ยจังหวะที่มอเตอร์ไซค์จะขวาเข้าร้านอะ

แต่กระบะเขาจะแซงขวาพอดีก็เลยพุ่งชน

ลากร่างคนขี่กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยถลายไปตามถนนห้าสิบกว่าเมตรนะ

ถนนสายนิยมยาตรานคราช
ในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

แล้วผู้หญิงที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์คือนางสุนันทาหวังเกษม
อายุ สี่สิบสี่ ปีเสียชีวิตนะคะ
สภาพหน้ารถเนี่ยพังยับเลยกันชนหน้าหลุด
เพราะว่านี่ดูสิกันชนหน้าฉีกออกมาแบบนี้ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ไง
แล้วก็ไปพุ่งชนป้ายบอกทางด้วย
คนขับกระบะคันนี้เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสามค่ะ
นางสาวชนทิชาเกิดศรีก็ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
ทีนี้ ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ